ประชาชนคนที่ได้รู้ข่าวหรือแม้กระทั่งอดีตในตำรวจหลายคนก็บอกว่า
นี่มันคือช่องว่างของกฎหมายจริงมันคือกฎหมายที่มันยังไม่อัปเดตมันล้าหลังอะ
หนึ่งในนั้นคือพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะคะอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
แต่เดิมเนี่ยตำรวจมองว่าแบล็งกันมันคือสิ่งเทียมอาวุธปืน
พอจับกลุ่มแล้วเนี่ยหลายครั้งอายการไม่สั่งฟ้องค่ะ

แล้วพออายการไม่สั่งฟ้องปุ๊บเป็นยังไงอะ
ก็มีการนำเข้ามาได้อย่างแพร่หลายไงคะ
มันก็เลยเกิดเป็นช่องทางแบบนี้
ส่วนตัวนะคะพลตำรวจโทเรวัตบอกว่า
อยากให้รีบแก้เนื้อหากฎหมายในเรื่องนี้

ดัดแปลงแมกกาซีนเอ่ยดัดแปลงอะไรเอ่ย

ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยคือ
อย่างที่เห็นนะคะ ก็ถ้าเด็กสิบสี่ทำได้อะ มันทำได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ครับ อืมสมัยก่อนก็ใช้ปืนปากกากันแต่พอมีแบงก์กันปุ๊บเนี่ย มันมาดัดแปลงอย่างนี้ มันยิงเป็นปืนกลเลยนะ อันตรายมากแล้วใส่กระสุนได้ทีตั้ง ยี่สิบสามสิบนัดนะฮะต้องตรงนี้ต้องด่วน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกรมการปกครองเนี่ยต้องสั่งห้ามนำนำเข้าก่อนเลยนะครับ ผู้การแต้มก็เหมือนกันนะคะพล ตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าปืนเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นความรุนแรง ครับ

เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาดูที่กฎหมายแล้วแหละ

ไหนจากการเข้าถึงปืนที่มันเข้าถึงได้ง่ายเหลือเกิน

มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย

ถ้าต้องปิดเว็บไซต์ก็ต้องปิด มีการพูดกันมานานแล้ว ว่าต่อไปมันจะเป็นอาวุธปืน ที่ใช้ประหัตประหารคนได้ แต่ผมก็ยังไม่เห็นหน่วยงานที่ไหนออกมา ในทางตรงกันข้าม เคยสอบถามไปดันกลาย

เวลามาเกิดความเสียหายแล้วก็จะมาคิดกันแล้ว
ว่าควรจะทำหนึ่งสองสามมันไม่ทันแล้วไง

หรือแม้แต่การออกกฎหมาย

เพราะมันมีมันมีผลกระทบ
ต่อความรุนแรง อ่าคือเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำเลยนะฮะ จะแม้ว่าจะช้าไปหรือไม่อะไรยังไงต้องทำนะฮะไม่ทำเนี่ยคือทุกวันเนี้ย search ยูทงยูทูบเนี่ยโอ้โหมันเผยแพร่กันเต็มไปหมดเรื่องการ ค่ะ
ทำแบบนั้นทำแบบนี้เนี่ย มันทุกหน่วยงานมันต้องไปช่วยกันนะ ค่ะ คือทุกสถาบันด้วยครอบครัวเริ่มต้นแรกสุดพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวต้องดูแลก่อนเลย แล้วก็ไล่ออกไปเอกชนเอยรัฐเอยคือมันต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะสังคมนี้เราอยู่ ครับ